แมวตัวนี้ก็ไปติดอยู่ที่รถเก๋ง
ตามภารกิจไปช่วยกันดีกว่าเพราะว่าพี่กู้ภัยเขาไปช่วยน้อง

คุณนี่ค่ะค่อยหาค่อยดูเห็น

มาทำภารกิจในการช่วยเหลือลูกแมวตัวน้อย
ให้รอดจากการเข้าไปติดตรงบริเวณกระโปรงรถเก๋ง
ป้ายทะเบียนนี่สี่เก้าเก้าเจ็ดกรุงเทพค่ะ
รถเก่งคันนี้เป็นของคุณพรสวรรค์สิงทาอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
เธอบอกว่าเธอเนี่ยขับรถมาจากอำเภอชายโยไปซื้อของกับครอบครัวที่ตลาด
แล้วในขณะที่ตัวเองเนี่ยเดินลงรถมาได้ยินเสียงแมวร้อง มาจากทางห้องเครื่องรถยนต์ ครับ
กับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะก็งงเสียงลูกแมวมาจากตรงนี้ได้ไง
ช่วยกันหาในห้องเครื่องรถหน่อยว่าเอ๊ะแมวอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
เธอเองก็ไม่ทราบว่าลูกแมวที่ติดเนี่ยเป็นแมวของใคร
เพราะว่าไม่ใช่ของเธอแน่นอนที่บ้านเธอไม่ได้เลี้ยงแมว ครับ
เธอก็เลยตัดสินใจแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มานำตัวลูกแมวออกมาคุณดู
มาแล้ว โอ้ยเจ้าจิ๋วตัวเล็กนิดเดียว
สีแบบนี้ เหมือนสีสวาดไหมสีอะไรอะ
หรือจริงมันเป็นสีขาวแต่ตัวมันเปื้อนน้ำมันเครื่อง โอ้ยมันจะเปื้อน
อะไรเสื้อสีทองแดงขนาดนั้น โอ้สีสวยน่ารักดูดิตัวผู้ตัวเมียลูก ก็สวย
นี่ค่ะมาถึงเจ้าหน้าที่ก็ช่วยออกมาใช้เวลาห้านาทีเนาะ
ยังเป็นเจ้าแมวตัวจิ๋วตายังไม่ลืมดีเลยอะค่ะ
เป็นลูกแมวเพศเมียนะคะสีสวาดนะคะอายุประมาณ
ดิฉันไม่ว่าไม่ถึงสามเดือนไม่ถึง
ดูแล้วยัง ดิฉันว่าเต็มที่สองเดือน ประมาณนั้น เดือนสองเดือนได้
ใช่ค่ะยังตายังไม่ลืมดีเลยอะแล้วก็นี่แหละนะ
คุณยายวัยหกสิบห้าปีคนในระแวกนั้นคนนี้
คุณยายน่าจะเป็นแม่ค้าร้านใดร้านหนึ่งแถวนั้น
รับเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าเจ้าบุญมา

เขาว่ากันว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมันเหมือนกับว่านำพาโชคลาภมา
ในการที่ได้ช่วยเหลือสัตว์มันก็เป็นกุศลแหละอาจจะนำพาสิ่งดีมาก็ได้
ดีนะได้ชื่อว่าเจ้าบุญมาแล้วถ้าเป็นผมอะ